วันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ
นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่นครราชศรีมานะครับ

ที่กำลังเลี้ยวเข้าซอยที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ทำให้เด็กนักเรียนหญิงชั้นมสองบาดเจ็บสาหัสนะครับ
หลังเกิดเหตุชาวบ้านร้องเรียนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งติดตั้งสัญญาณไฟแจ้งเตือน
เพราะว่าในจุดนี้เฉพาะเดือนตุลาคมเดือนนี้นะครับ
มีเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วถึงหกครั้งด้วยกัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งกำลังเลี้ยวเพื่อเข้าซอยฝั่งตรงข้าม
แต่แล้วก็ถูกรถเก๋งที่ขับมาทางตรงพุ่งชนอย่างจัง
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นตรงสี่แยกบ้านหนองเสวตะบนโบดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา
ทำให้เด็กนักเรียนหญิงชั้นม สอง คนขับขี่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยจึงเร่งนำส่งโรงพยาบาล
หลังเกิดเหตุชาวบ้านเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งติดตั้งสัญญาณเตือนผู้ใช้เส้นทาง
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
เพราะเพียงเดือนนี้เดือนเดียวก็เกิดอุบัติเหตุแล้วถึง หก ครั้ง
ในพื้นที่หมู่ห้าตะบนโพพระยาอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะอิซูซูสีบรอนที่ใช้เป็นรถแห่ประชาสัมพันธ์ตกอยู่ในนาข้าวข้างทาง
ทับร่างนายประเทืองโพพันธ์เหมือนอายุ เจ็ดสิบสาม ปีเสียชีวิตคาที่
โดยมีรถจักรยานสีฟ้าของผู้ตายติดอยู่ใต้ท้องรถ
ตำรวจสอบสวนคนขับรถกระบะทราบว่าเพิ่งกลับจากทำบุญและกำลังขับรถกลับบ้าน
เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นถนนเลนเดียวและเป็นทางโค้งหักศอก
ปั่นจักรยานสวนทางมาจึงพยายามหักหลบทำให้ตกลงไปในนาข้าว
และทับร่างนายประเทืองเสียชีวิตเจ้าหน้าที่ใช้รถยกกระบะเพื่อนำร่างผู้เสียชีวิตออกมา
ก่อนที่จะควบคุมตัวคนขับไปดำเนินคดีตามกฎหมาย
บนถนนสายบ้านจานบ้านจรัสอำเภอบัวเชษจังหวัดสุริน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้รถกระบะอิซูซูสีขาวตกลงข้างทาง
ซึ่งรถกระบะคันนี้มีทหารจากกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยอำเภอบัวเชษ
นั่งมาด้วยห้านายได้รับบาดเจ็บสาหัสสองนาย
ที่เหลือได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนขับรถเก๋งและครอบครัวไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
นางจินพัฒน์หลำเบนอายุสามสิบเอ็ดปี
ผู้เป็นแม่นั่งร้องไห้กอดศพลูกสาวปานจะขาดใจ
หลังพลัดตกลงไปในถังดักไขมันของโรงเรียนอบจกระบี่เสียชีวิต
สร้างความเวทนาให้กับเจ้าหน้าที่และผู้พบเห็นเป็นอย่างมาก
ก่อนหน้านี้นางจินพัฒน์ซึ่งเป็นแม่ค้าในโรงเรียนดังกล่าว

โดยพาลูกสาววัยหนึ่งปีหกเดือนมาด้วย
ปล่อยให้ลูกเล่นอยู่สนามย่าข้างโรงอาหารเพียงลำพัง
แต่เมื่อจะกลับบ้านก็ไม่พบลูกสาว
จึงโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากตำรวจสพเมืองกระบี

ทว่าหลังกระจายกำลังค้นหาอยู่นานกว่าหนึ่งชั่วโมง
พบว่าสนามย่ามีถังดักไขมันสี่ลูกความลึกประมาณสองเมตร
ด้านในมีน้ำและไขมันจากเศษอาหารเกือบเต็มถัง
บริเวณปากถังมีความกว้างประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร

เมื่อตรวจสอบดูจึงพบร่างของหนูน้อยจมน้ำเสียชีวิต
พนักงานสอบสวนเตรียมเชิญผู้เกี่ยวข้องให้ปากคำ
ก่อนพิจารณาว่าเหตุสลดที่เกิดขึ้น
เป็นความประมาทของฝ่ายใด